ยอมรับว่าขนมหวานอาหารหวานไม่ถนัดนัก
แต่ถ้าเป็นอาหารคาวแล้วไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว
โดยเฉพาะไก่ต้มน้ำปลา
ขายกันเยอะไม่ใช่ว่าทุกร้านจะอร่อยนะครับ
ผมเนี่ยลองกินมาแล้วนะฮะ
แล้วผมจะชอบแบบไก่เหนียวอะ
ถ้าเป็นไก่บ้านไก่อะไรอย่างนี้นะมันมัน
มันมีความหนึบมากกว่าไก่ธรรมดา
แต่ร้านนี้ขายสองอย่างเลยมีไก่เหนียวด้วยและไก่นุ่มด้วย
พี่สมสุขเพ็งเหลานะครับกับพี่มณะทองเลื่อม

เปิดร้านขายไก่ต้มน้ำปลามานานกว่าสี่ปีแล้วครับ
โดยสูตรของที่ร้านจะใช้ไก่เหนียวกับไก่นุ่มนะฮะ
คือเอามาหมักสูตรของทางร้านนะครับ
โดยก่อนจะเอามาต้มกับหม้อขนาดใหญ่สองหม้อ
โอ้โหสองหม้อเลยนะ
คือราคาไก่เหนียวมันจะแพงกว่าไก่ไก่นุ่มครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าต้องต้มนานกว่า

ไก่เหนียวต้มน้ำปลาร้อยแปดสิบ
ถ้าไก่นุ่มต้มน้ำปลาร้อยหกสิบนะครับ
แต่ละวันขายได้กว่าหนึ่งร้อยตัวครับ

แต่เมื่อช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมานะครับ
รู้ไหมจากยอดร้อยพุ่งไปเท่าไหร่จ๊ะ

ไก่ต้มน้ำปลาของทางร้านจะหอมอร่อย
เนื้อนุ่มนะครับรสชาติกลมกล่อม
ติดอกติดใจกันทีเดียวเชียวล่ะ

จะเอามาใส่ถาดรองด้วยใบตองนะครับ

ผ่านมาเห็นไก่แช่อยู่เต็มตู้

คือหลังจากนั้นเนี่ย ก็ขายแหละ
แต่ว่ามันมีเคล็ดลับในการขายคือ
พี่เขาจะเอาจราเข้มาใส่ในตู้ไว้สองตัว

โดยพี่มานะบอกว่าเป็นความเชื่อของเขานะครับ
หลังจากเอาจราเข้แล้วก็ไข่หินมาบูชา
ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านี่
จราเข้สองตัวนี้กับไข่หินนี้นะฮะ

ซื้อได้ที่ริมถนนสายตราดแหลมงอบ
ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตทหนองเสม็ดครับ

ใช่คือจริงเขาบูชาก็เป็นเรื่องความเชื่อ

ช่วงตุดจีนนี่คือเกือบพันตัวนี่ได้เป็นแสนเลยนะรายได้
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะทำเปรี้ยวหน่อยนะ

พอแล้วไม่ไหวไม่ไหว